มาเริ่มต้นกันที่คุณแม่ชมพู่อารยากันก่อนเลยนะ คะ ค่ะ
หลังจากที่ไปร่วมเดินพรมแดงอีกแล้วนะคะ
ปรากฏลุคที่สวยปังเรียกเสียงแฟลตจากช่างภาพได้อย่างรัวเลยนะคะ

จริงคือปรากฏตัวแต่ละลุคเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทันทีที่กลับมาเมืองไทยก็รับงานอีเวนต์อีกครั้งค่ะ
งานนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าการที่ไปร่วมในเทศกาลหนังที่เซี่ยงไฮเนี่ย
ไม่ได้กดดันเท่ากับเทศกาลหนังเมืองคาน
และยังได้ร่วมงานกับทีมงานที่คุ้นเคยกันดีอีกด้วยนะคะ
พร้อมกับยอมรับว่าเตรียมวางแผนงดรับงาน
ความพร้อมให้กำเนิดเบบีแต่ที่ไม่ต้องพักเลย
แถมสามียังเปิดไฟเขียวให้รัวก็คือการออกกำลังกายนี่แหละ
เจ้าตัวยืนยันนะคะว่ายังทำอย่างต่อเนื่อง
ภายใต้ความดูแลของผู้เชี่ยวชาญค่ะ
เวลาที่เราออกกำลังกายเราได้ใช้กล้ามเนื้อในส่วนที่เราควรจะต้องบริหารจริง
แล้วเราก็ถนอมร่างเวลาเราทำอย่างอื่น
ถ้าเราทำให้มันถูกต้องถูกวิธีอะไรอย่างนี้
มันจริงมันเป็นทางเลือกที่ดีนะ
แล้วชมก็รู้สึกว่า ชมไม่ค่อย suffer เรื่องของปวดหลังปวดขา
ตอนนี้ชมยังนอนชมยังนอนหงายอยู่เลยนะ
แต่ชมยังสบายตัวมากตอนนี้
ตอนนี้เธอก็ยืนยันนะคะว่าใช้วิธีการออกกำลังกายในการที่จะดูแลตัวเองให้แข็งแรง
แต่เขาทำภายใต้การดูแลของผู้ที่เชี่ยวชาญ
ไม่ได้ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำด้วยตัวเอง

คือคุณชมพู่เนี่ยเขามีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดเรื่องของการดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีท่าทางสำหรับการเป็นคุณแม่ในการออกกำลังกายต่างด้วย

พอคลอดออกมาปุ๊บหุ่นกลับมาเฟิร์มเป๊ะได้แบบ เนี่ยแหละ

ลับไงเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเนี่ยลูกแฝดด้วยออกมาจะน่ารักน่าชังขนาดไหน